นะคะ ที่อยากจะบอกเลยว่า สี่สิบ ยังแจ๋ว

ดิฉันจะสตาร์ฟร่างเอาไว้ตั้งแต่อายุสามสิบ
ไฟน้อยเนี่ยยังสวยเลยเนี่ย
ถ้าใครไม่สวยจริงไปเดินไฟฟ้าจะตายเหมือนกันนะ

แล้วนางใส่แบบซีทัวร์คุณผู้ชมคือหุ่นดีมากคือ

เขาบอกว่าเขาสตาร์ฟร่างเอาไว้ตั้งแต่อายุสามสิบค่ะ
คือเขาจะน้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลเอาไว้แบบนี้เลย
ส่วนเคล็ดลับในการที่แบบหุ่นผอมขนาดนี้คืออะไรรู้ไหมคะ

เป็นการเอ็กเซอร์ไซด์แล้วก็เบิร์นไขมันที่สุดยอดมาก

คือแจ๊คแจ๊กกะลีนคือเป้ยมีมีเป้าหมายไว้อย่างเดียวว่า สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นระบบขับถ่ายหรืออะไรของเราเนี่ยมันจะย่อยยากมากกว่าปกติ
พออายุสามสิบเนี่ย น้ำหนักเป้ยห้ามเปลี่ยนแล้วตอนตอนนี้สี่สิบไปแล้ว เป้ยก็พยายามให้เหมือนเดิมก็ก็คือยังได้เหมือนเดิมเป็นคอนเซ็ปต์ในใจเรา
เข้ามาแบบเจนเทิลแมนเขาอบอุ่นมากตลอดเวลานะคะ

เคยชมเป้ย ภาพประกอบ
แม่ว่าสวยไหมเพราะว่าเราเจอเป้ยทุกครั้งสวยทุกครั้งลุง

ยังไม่เคยชมแม่ว่าสวยเลย
สักครั้งไปฟังความในใจจากแม่เป้ยเลยค่ะ

ลูกสาวนี้ต้องบอกว่ากากันมาก
โตกว่าวัยแล้วลูกชายก็เป็นนุ่มละมุนมาก

เวลามีอะไรเขาก็จะแบ่งปันน้องดูแลน้อง
จริงเป้ยไม่เคยไม่เคยไม่เคยแพลนว่าลูกจะต้องเข้าวงการนะ
แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเขามาบอกเราว่าเขาอยากเข้า

โปรดชมแต่ปรินไม่เห็นชมนะ
แต่เขาก็นึกในใจไหมเพราะเพื่อนก็ต้องบอกว่า
แม่สวยจังอะไรอย่างนี้

เออแม่สวยกว่าอะไรอย่างนี้

นะใส่เสื้อยืดเข้าใจปะ เข้าใจปะ คือว่ามางานเราก็สวยแล้วเป้ยก็บอกเออใช่งานฉันก็ต้องสวย

ฉันไม่ได้แต่งตัวฉันใส่เสื้อยืดอะ

เข้าใจนะเพราะอยู่ที่บ้านโอ้โหฉันก้าวผมไว้เลย

ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกไม่ชมไม่เป็นไร

มีชมว่าสวยก็จบแล้วคุณผู้ชมชนะนะ